พรรคอนาคตใหม่จดจัดตั้งพรรคกับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ณวันที่ สิบห้า มีนาคม ปีพศ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมในปีเดียวกัน
เราได้ประชุมพรรคครั้งแรกขึ้น
ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต
พรรคอนาคตใหม่ได้รับการรับรอง

ให้มีสถานะเป็นนิติบุคคล
เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม ปีพศ
นับจากวันที่พรรคได้รับการรับรอง
พรรคมีชีวิตทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ด วัน
พรรคอนาคตใหม่มีชีวิตทั้งสิ้น
ปี สี่ เดือน สิบแปด วัน ผมขอย้อนกลับไปกล่าวถึงวัตถุประสงค์การตั้ง
พรรคอนาคตใหม่ พวกเราคือการรวมตัวกันของกลุ่มคนที่อยากจะสร้างพรรคการเมืองรูปแบบใหม่ พรรคการเมืองที่ไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียง
ใจจะเป็นพรรคที่กล้าพูดเรื่

เราต้องการสร้างสังคมที่คนทุกคนมีความมั่นคงในชีวิต

นี่คือความฝัน ที่ร้อยรัฐรวมตัวพวกเราให้เกิดขึ้นโดยมีเป้าหมายร่วมกัน
คือการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจคสช คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญปีพศ
นั่นคือสิ่งที่ร้อยรัฐพวกเราให้มาตั้งพรรคการเมืองนี้

ผู้สนับสนุนของพวกเราผู้เดินทางร่วมกับพวกเรา
ไม่ว่าท่านจะเป็นทีมจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นท่านจะเป็นทีมอนาคตใหม่จากส่วนกลาง
ไม่ว่าท่านจะเป็นสมาชิกพรรคไม่ว่าท่านจะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่
ผมขอกล่าวขอบคุณ
ปีสี่เดือนสิบแปดวันเป็นการเดินทางที่สวยงาม
ปี สี่ เดือน สิบแปด วัน ผมมีเรื่องประทับใจมากมายในการเดินทางครั้งนี้
ผมได้รับผ้าขาวม้าจากพี่น้องในภาคอีสาน
ผมได้รับเสื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของพี่น้องจากภาคเหนือ
ผมได้มะละกอผมได้ทุเรียนจากภาคใต้

ดอกไม้ผมได้ขวดน้ำผมได้รอยยิ้ม

ผมได้กำลังใจจากทุกท่านและนั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรากล้าสู้ต่อ
ถึงแม้ว่าเราจะโดนทำลายความน่าเชื่อถือผ่านกลไกข่าวปลอมในโลกออนไลน์
ถึงแม้ว่าเราจะโดนทำลายด้วยข้อหาข้อร้องเรียนต่างๆ
ที่มีอยู่ถึง ยี่สิบเก้า กรณีด้วยกัน
แต่สิ่งเหล่านั้นที่ท่านให้พวกเราคือแรงผลักดันที่ทำให้พวกเรามาไกลถึงเท่านี้
ขอบคุณจากใจพวกเราชาวอนาคตใหม่

สิ่งที่ผมต้องกล่าวกับประชาชนที่เคารพ
ก็คือ พรรคอนาคตใหม่สิ้นสุดลงแล้ว
ผมในฐานะหัวหน้าพรรค
ผมขอขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน
ที่พวกเราทำตามสัญญาไม่ได้
เราสัญญากับทุกท่านว่า
เราจะหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจของคอสอช.
เราสัญญากับทุกท่านว่าเราจะร่วมกันแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบ
เราสัญญากับทุกท่านที่จะปฏิรูปกองทัพสิ่งต่างๆเหล่านี้

ผมในฐานะหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่
ขอกล่าวขอโทษพี่น้องประชาชนทุกคน
แต่ผมเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่า
ในช่วงเวลาที่ผ่านมา

ทุกคนได้ทำหน้าที่ของพวกเราอย่างเต็มความสามารถ
อย่างสุดพละกำลังอย่างเต็มทรัพยากรที่เรามีอยู่

ผมกล้ามองหน้าคนรุ่นต่อไปได้ว่า
ในวันที่สังคมไทยมืดมนที่สุด

รอวันที่สังคมจะลุกเป็นไฟ
แต่ผมและชาวอนาคตใหม่ทุกคน

เพื่อหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันสังคมไทย
ไปข้างหน้าเพื่อหยุดยั้งความขัดแย้ง

อย่างน้อยที่สุดเราบอกลูกหลานของเราได้เต็มปากเรื่องนี้

อนาคตใหม่ถูกยุบแล้ว

แต่การเดินทาง

นี่ไม่ใช่เวลาที่จะเสียใจ
นี่ยังเร็วไปที่จะร้องไห้

พรรคอนาคตใหม่คือคนอย่างเบียร์พิสาร
ศิลปินชาวอีสานที่แต่งเพลงทุ่งฝันวันใหม่ให้เป็นเพลงประจำพรรคของเรา
โดยไม่คิดค่าตัวโดยไม่คิดค่าลิขสิทธิ์
พรรคอนาคตใหม่คือคนอย่างบัวรองดีมาก
พนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งถูกเลิกจ้าง
แล้ววันนี้มาต่อสู้เพื่อรัฐสวัสดิการ
เพื่อความเท่าเทียมเป็นธรรมในสังคมด้วยตัวของเธอเอง
พรรคอนาคตใหม่คือคนอย่างหริน ยุรัตนาภรณ์
ที่ทำงานในฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมของพรรค
โดยไม่เคยเรียกร้องโดยไม่เคยขอค่าจ้าง
พรรคอนาคตใหม่คือคนเหล่านี้
คุณยุบพรรคได้แต่คุณยุบคนเหล่านี้ไม่ได้
ดังนั้นประชาชนที่เคารพครับ

นี่เป็นเวลาพิสูจน์ว่าเขาทำลายเราไม่ได้

พวกเขาต้องการเหยียบย่ำเราให้จมดิน
ดังนั้นนี่เป็นเวลาของการลุกขึ้นยืนให้มั่นคง

เราไม่มีเวลาสำหรับสิ่งเหล่านั้น

อนาคตใหม่คือการเดินทาง
วันนี้ยานพาหนะที่ชื่อพรรคอนาคตใหม่สิ้นสุดลง
แต่ผู้คนยังเดินทางต่อ
ดังนั้นเพื่อการนี้ประชาชนที่เคารพ
ผมขอประกาศตั้งคณะอนาคตใหม่
คณะรณรงค์การเคลื่อนไหวสังคม

ผมขอ

อนาคตใหม่ซึ่งเป็นที่รวมตัวกันของกลุ่มคน ที่ต้องการสืบสานอุดมการณ์และแนวคิดของพรรคอนาคตใหม่ขึ้น
ผมขอประกาศตั้งคณะอนาคตใหม่ เพื่อทำงานการเมืองต่อ
โดยมีวัตถุประสงค์ประชาชนที่เคารพครับโดยมีวัตถุประสงค์ กลับไป
เมื่อครั้งตอนที่เราตั้งพรรคอนาคตใหม่ครั้งแรก นั่นก็คือปักธงความคิด
การปักธงความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะถ้าเราทำให้พี่น้อง
ประชาชนเชื่อได้ว่าประชาธิปไตยคือระบบที่ดีที่สุดสำหรับสังคม
ไทยถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า ทางออกทางเดียวที่
เหลืออยู่ของสังคมไทยคือการแก้รัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถ้าเราทำ
ให้พี่น้อง ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า มีแต่การ
สร้างรัฐสวัสดิการเท่านั้นที่จะทำให้ประชาชนมั่นคงและประชา
ชนมั่นคงคือพื้นฐานของประเทศที่มั่งคั่งในอนาคต ถ้าเราทำ
ให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้ว่า เราจำเป็นต้องปฏิรูปกองทัพ
ก่อนเท่านั้นถึงจะปลดล็อกทางการเมืองได้ ถ้าเราทำให้พี่น้อ
ประชาชนเชื่อได้อย่างนี้เมื่อไหร่ เสียงมาเองไม่ต้องไม่ต้องรณรงค์
ถ้าเราทำให้พี่น้องประชาชนเชื่อได้อย่างนี้เมื่อไหร่เลือก
ตั้งครั้งหน้าพรรคที่มีอุดมการณ์แบบนี้จะชนะการเลือกตั้งเอง
และนั่นก็คือสิ่งที่คณะอนาคตใหม่จะทำจะไปรณรงค์วาระทาง
การเมืองที่เคยเป็นนโยบายของพรรคอนาคตใหม่ต่อไปอย่างเข้ม
แข็งอย่างมุ่งมั่นอย่างหนักแน่น และไม่ยอมย่อท้อถึงแม้ว่า
เขาจะเหยียบเรากี่ครั้งก็ตาม ทุกท่านครับ คณะอนาคตใหม่ ยัง
ไม่ทำเท่านั้น แต่จะทำมากกว่านั้นอีกนั่นก็คือ การเมืองท้องถิ่น ที่เคยปลูกเมล็ดพันธุ์ไว้ในนามของพรรคอนาคตใหม่เราจะเปลี่ยนแปลงการเมืองท้องถิ่น
ทำให้พี่น้องประชาชนเห็นว่าพวกเราเป็นมืออาชีพพอที่จะบริหารที่จะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของ
พี่น้องดีขึ้นดังนั้นคณะคณะอนาคตใหม่จะทำงานการเมือง
ท้องถิ่นด้วย นอกจากนี้ครับ สิ่งที่ตัวผมเองจะทำในนาม
ปัจเจก ก็คือผมจะทำงานมูลนิธิผมจะตั้งมูลนิธิใหม่
ขึ้นมา เพื่อที่จะทำงานเรื่องพัฒนาการศึกษาให้ลูกหลาน
ของเราเพื่อที่จะพัฒนาทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อให้
สังคมไทยตระหนักถึงความสำคัญของการปกป้องและรักษา

และนั่นคือ ก้าวต่อไปของผมและกรรมการบริหารพรรคที่
โดนตัดสิทธิ์ เราจะทำงานต่อสัญญากับพี่น้องประชาชนอีก
ครั้ง วันนี้ไม่ใช่วันที่เราท้อถอย วันนี้ไม่ใช่วันที่
เราหยุดก้าวเดินแต่เราจะก้าวเดินต่อไปในรูปแบบใหม่
ผมและกรรมการบริหารพรรคที่โดนตัดสิทธิ์ ขอพลังจากทุก
คนก้าวเดินต่อไปด้วยกัน
นอกจากนี้ครับ นอกจากนี้ครับ ผมยังเชื่อว่าสมาชิกสภา
ผู้แทนราษฎรที่ยืนอยู่กับพวกเราในวันนี้ จะยังหนักแน่น
และจะยังไปด้วยกัน ผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำอย่างนั้นผม
เชื่อว่าพวกเขาจะสานต่ออุดมการณ์ของพรรคอนาคตใหม่ ผมเชื่อ
ว่าพวกเขาจะสานต่อ นโยบายของพรรคอนาคตใหม่ พวกเขาจะไม่
เปลี่ยนใจพวกเขาจะไม่หมดไฟพวกเขาจะไม่หยุดฝันเช่น
กัน ดังนั้นผมขอให้สมาชิกพรรคอนาคตใหม่ทุกคนติดตามพวก
เขาพวกเขาไปอยู่พรรคไหนขอให้สมาชิกพรรคอนาคตใหม่ หกหมื่น คน

ทุกท่านเชื่อใจผมมาแล้ว วันนี้ผมขอให้ทุกท่านเชื่อใจ
พวกเขาอย่างที่เคยเชื่อใจผมมา ทุกท่านให้การสนับสนุนผม
มาแล้ว ผมขอให้ทุกท่านให้ความสนุกสนับสนุนกับพวกเขาอย่าง
ที่เคยสนับสนุนพวกเรามา
ดังนั้น ก้าวต่อไปข้างหน้า ถึงแม้จะไม่มีพรรคอนาคตใหม่ แต่
จะยังมีคณะอนาคตใหม่ทำงาน
รณรงค์วาระที่ก้าวหน้าทางการเมืองกับสังคมกับประชาชน จะยัง
มีสสพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเขาจะดำเนินอุดมการณ์
ของพรรคอนาคตใหม่ต่อไปในสภาผู้แทนราษฎร ผมภาคภูมิใจ
ที่เป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพรรคอนาคตใหม่ขึ้นมาตั้งแต่วัน
แรกจนถึงวันสุดท้าย ผมภาคภูมิใจที่เป็นสมาชิกพรรคและผม
ก็หวังว่าทุกท่านที่เป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ จะภาคภูมิ
ใจเช่นเดียวกับผมที่เราเคยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างประวัติ
ศาสตร์บทนี้ขึ้นมา ขอให้พวกเราเดินต่อไป